สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit

กรุงเทพ สวัสดีครับข้าวใส่ไข่

ทำไมคุณอยู่นานจังเลย ตัวแถมอยู่ได้สองวัน

ส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะฮะ

ก่อนที่จะคุณมีข่าวอะไรจะเล่าให้ฟัง

เล็งเอาผิดโรงกระสาปฝรั่งเศสนะครับ
แพร่ภาพแม่แบบเหรียญรอสิบนะครับ

ร่อนหนังสือถึงโรงกระสาปรัฐบาลฝรั่งเศสนะฮะ
ระงับนำเสนอภาพแม่แบบเหรียญกระสาบหมุนเวียนรัชกาลที่สิบนะครับ

ทางนายพัชระอนันตสินนะครับ

กรณีมีการนำเสนอนะครับคลิป

ซึ่งมีการเสนอภาพแม่แบบนะฮะ

ที่จะใช้หมุนเวียนในระบบของราชการที่สิบนะครับว่า

อยู่ระหว่างพิจารณาข้อกฎหมาย
เพื่อดำเนินการกับโรงกระสาปรัฐบาลฝรั่งเศสนะครับ
ซึ่งเป็นคู่สัญญาในการผลิตเหรียญกระสาปหมุนเวียนให้กับประเทศไทยนะครับ

ถือว่าเป็นการเผยแพร่ข้อมูลนะฮะ

ซึ่งในข้อหาสัญญาไม่ได้มีการระบุนะครับ
ว่าให้สามารถยกเลิกการว่าจ้างได้

หรือความรับผิดชอบจากเรื่องดังกล่าว

นะฮะก็ยังได้มีการเตือนด้วยนะครับ

อย่าได้มีการเผยแพร่รูปนะฮะ

เนื่องจากมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ

ดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีนะครับ

ก็ต้องลบนะ ไม่เป็นไรเข้าไปคุยว่า

ไม่เป็นไร อย่างคุณไม่มี ไม่รู้ไม่ผิด
ความผิดอยู่แล้วอย่าไปแชร์ ไม่เป็นไรฉันไม่มีเฟซบุ๊ก

เขาก็จะเริ่มทำเหรียญหรือแบบว่าเงินธนบัตร

ใช่แล้วเอาเราไปเอาตังค์ที่ธนาคารไอ้ชื่อออโตเมติกอะ

ใหม่อะตู้ไม่รับ จ้ะเป็นเป็นช่วงเปลี่ยนแปลง อ๋อเหรอ ช่วงเปลี่ยนแปลง

เขาก็พาไปกินข้าวอร่อย คุณหนุ่มคุณเก็บดาวเขาเห็นพวกบางทีพวกดาราไฮโซ
เขาจะชอบไปเก็บดาวเก็บดาว ต้องไปแต่ว่าคืออันนี้ผมไปมาตั้งแต่ผมโอ้โห
ตั้งแต่เด็ก บ้านเขาอยู่แถวนั้น เด็กแล้วอะ ไม่ใช่
คุณบอกก่อนดีกว่า เจ๊ไฝอ่าโอเคผมก็ผมก็อึดอัดเว้ย เจ๊ไฝ
คือกลายเป็นฮือฮามากร้านเจ๊ไฝประตูผีเจ้าของไข่เจียวปู แพงมาก
ผัดผงกะหรี่หรือถ้าสมมุติจะพูดจริงราดหน้าเขาก็อร่อย อืม
แปดร้อย ตอนนี้พันสอง พันสองแล้วเธอ พันสอง ฉันกินตั้งแต่หกร้อยไม่ได้กินหรอกพี่ก้องซื้อให้กิน เมื่อก่อน
ราดหน้าเนี่ยเขาบอกว่าห้าร้อยทุกวันนี้ก็เป็นแปดร้อยแต่ประเด็นว่าราคามันจะขึ้นไปสูงแค่ไหนเนี่ยคนก็ไปกิน
แต่เคยไปนั่งรอสูงสุดกี่ชั่วโมง
ผมเคยไปแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว คุณเป็นไฮโซ
ไม่รู้จักกัน อ๋อรู้จักกันไม่รู้ฉันเคยไปนั่งรอขนาดรู้จักกับเขาเนี่ย
ไปนั่งรอสูงสุดก็สี่ สาม สามสิบสี่สิบนาทีอะ ไม่นะแต่ ตอนแต่ตอนที่ผมไป กินเนี่ย ผมไปกินตั้งแต่สมัยแบบโอ้ โหตั้งแต่เด็กวัย รุ่นแบบ ใช่ เด็ก อันนี้เขาเด็กตลาดราช วัตรตรง ประตู ผี
ซึ่งวันนี้เมื่อวานนี้นะฮะมิชรีนเนี่ยเปิดตัวคู่มือแนะนำร้านอาหารแล้วก็ที่พักมิชลินไกด์เนี่ยในกรุงเทพ
ถือว่าเป็นเล่มแรกของประเทศไทยนับเป็นประเทศที่สามสิบของโลก
ที่ได้มีการจัดทำมิชลินไกด์บุ๊กเนี่ยมีร้านอาหารไทยนะฮะผ่านการคัดเลือกทั้งหมด
ร้าน ได้รับคัดเลือกแล้วก็จัดอันดับในคู่มือมิชลินไกด์กรุงเทพเนี่ย โห
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ล้านนะ แสดงว่าประเทศไทยมีโอกาสเก็บดาวเนี่ยห้าสิบสองล้านแล้ว
แบ่งเป็นร้านอาหารสองดาวมิชรีนสองดาวนี่คือหมายถึงว่ายอดเยี่ยม

ที่ควรค่าแก่การขับรถออกนอกเส้นทางเพื่อแวะชิมจำนวนสามร้าน
ร้านอาหารหนึ่งดาวมิชรีนหมายถึงร้านอาหารคุณภาพชั้นสูง

ควรค่าแก่การหยุดแวะชิมจำนวนสิบสี่ร้าน
ร้านอาหารบิ๊บกูมองนะฮะ

ส่วนระดับสามดาว

เป็นสุดยอดร้านอาหารที่ควรค่าแก่การเดินทางไปเพื่อชิมสักครั้ง

ประเทศไทยยังไม่มีสามดาวเพราะฉะนั้นไหนนี่ไงเจ๊ไฝนี่ไง แล้วก็ผู้อำน

ร้านเสน่ห์จันทร์ร้านสะบัว บายกินกินร้านกินซ่าซูชิอิชินะฮะแล้วก็ร้านเสือริ่ง เยอะอะ
โอ้โหแต่ละมันเป็นฝรั่งเศสกันหมดเลย
ก็มีร้านน้ำร้านเพสนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าร้านเหล่านี้ถือว่าได้เยอะ
ไม่มีร้อนเป็นร้านที่ไม่มีแอร์แต่ก็ไปเก็บดาวกับเขามาหนึ่งดาว

ไฝประตูผีนี่แหละตั้งอยู่บริเวณสี่แยกสำราญราช
เขตพระนครเป็นร้านเก่าแก่ที่นักชิมตัวยงหรือเหล่าปรมาจารย์ในการกินเนี่ย
ต่างกล่าวขวัญว่ารสชาติอร่อยเด็ดแล้วก็ฝีมือของเขาเนี่ยสุดยอด
เจ๊ไฝนี่เป็นที่แบบว่าทุกวันนี้แกก็ยังผัดด้วยเตาถ่าน แล้วใจแล้วจะแต่ก่อนเคยไปกินนะแกคุยอะคุณผัดไทยผัดผัดอุ้ยไฟ
แรงไปบางทีแกผัดแล้วไฟแกพุ่งขึ้นมา จริงเรื่องจริงแกนั่งอย่างนี้แกนั่งอย่างนี้แล้วคนแล้วลูกค้านั่งอย่างนี้แล้วแกก็ผัดชุดชุดชุดชุดอุ้ย ไอ้มายู มายู ไม่เอา จริงเรื่องจริงมายู ไม่เอาไม่เอาไม่เอา คือสรุปแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอาหารเขาทุกวันนี้ราดหน้าของเขา
แพงสุดเท่าไหร่คุณหนุ่มรู้ไหม เท่าไหร่ จำไม่ได้ รู้แล้วว่าคุณไม่รู้ คุณจะต้องตอบว่าไม่รู้หนึ่งหมื่นบาท

หนึ่งหมื่นบาทคือลูกค้าเนี่ยก็คือเป๋าฮื้อ ราดหน้าเป๋าฮื้อ
การออกไปกินอาหารนะฮะโดย

เป็นประสบการณ์ที่ประทับใจถ้าเกิดว่าจะได้กิน

วัตถุดิบเขาที่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
อย่างเช่นปลาหมึกเขาก็ปลาหมึกเบอร์หนึ่ง
แบบสดยาวตัวใหญ่อะไรอย่างนี้

งจี้ใส่ที่คาดผมอะไร

มีคิวกินหรือเปล่าตอนนี้ แต่อันนี้เรื่องลำบากนิดนึงนะคะ
ปิดสนามบินเมืองคอนวันที่เจ็ดที่แปดธันวานะ
เขาก็บอกว่าปิดเป็นเวลาสองวันนะคะ ตั้งแต่เจ็ดถึงแปดธันวา
เนื่องจากพบปริมาณน้ำ ไม่เป็นค่ะพบปริมาณน้ำท่วมขังบริเวณนะคะ
ลานกลับลำหัวทางวิ่งยี่สิบเก้ามันก็จะเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
แบบเวลาเครื่องลงต้องไปกลับอะไรอย่างเงี้ย อ๋อลานกลับลำ
เอ็นเหนือเอ็นใต้ของเขาอะนะคะ จ้ะที่แล้วก็เอ่อ แล้วไงฮะ
วิ่งที่จะอย่าดักดิ ในส่วนของระบบไฟฟ้าบางจุดที่สนามบินนะคะ
เขาเป็นยังไงแล้วก็เครื่องช่วยทางเดินอากาศเนี่ย
ไม่สามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยสูงสุด
ผู้โดยสารทุกท่านก็ต้องปิดสนามบินนะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่า
จะเปิดเมื่อไหร่ค่ะแล้วก็ทางสายการบินต่างต่าง
ตอนนี้มีปัญหาก็เลยต้องแก้ปัญหาโดยการที่นำรถเนี่ยนะคะ
มารับผู้โดยสารทั้งหมดแล้วก็เดินทางไปขึ้นเครื่องที่สุราธานีแทน
จนกว่าเหตุการณ์จะปกตินะคะแต่ทีนี้รอบรอบสนามบินเนี่ย
ก็จะมีท่วมยังท่วมอยู่อะค่ะก็คือหมู่หนึ่งอินคีรี
อำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะตรงนั้นน่ะ
ยังท่วมอยู่ถึงแม้ว่าจะลดบ้างแล้วแต่ยังไม่ได้ปลอดภัย
เขาก็เลยต้องระดมเอาแบ็คโฮเอาก้อนหินเอาแนวกั้นน้ำเป็นกำแพงสูง
หนึ่งถึงสอง เมตรเลยนะมดดำเอาไปล้อมสนามบินไว้
เพราะว่ากันที่จะทะลักเข้ามาอีก เครื่องสูบน้ำ
คุณจบหรือยัง จะไม่จบอาจจะบอกว่าเขาจะป้องกันอย่างเงี้ย
มาอีก เออตอนนี้ที่ใต้ก็นะท่วมเลย จ้ะ อ่าโอเค วายแล้วน้ำยังท่วม
รอกหนึ่งด้วยก็ต้องระวังดูแลตัวเองดีด้วยนะครับจ้ะ

ตอนนี้ประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินเลยฮะ

อเมริกาเนอะ

มายูมานี่มาหาป้าเร็วคนดี

สือมาไปรับมา แซนตี้ ไปเรียน รับมา แต่กลางวันไปทำงานกับผมมาทั้งวันเลยวันนี้ แซนตี้นะ บ๊ายบาย สวัสดี ค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีสวยๆ สวัสดีอะยกมือสวัสดีสวัสดีค่ะก่อน

มาอยู่เออแลบลิ้นเออ ไป
โอเคโอเคนะฮะพักก่อนพักก่อน
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะฮะ
ระดับกิกะบิต บิวตี้บุฟเฟ่ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยห้าสิบ สาขา
โอเคมาเรื่องนี้ก่อนเลย

หูกระต่ายลูกหูกระต่าย

สามีนะฮะแทงภรรยาดับห่างสามเดือนกลับมาบ้าน
ไม่ยอมร่วมหลับนอนด้วยฆ่าทิ้งซะเลย

เมียกลับมาเยี่ยมบ้านผัวอุตส่าห์ปูเสือรอนะครับแต่กลับไม่ยอมเข้ามานอนด้วยคิดว่าจะตีตัวออกห่างก็เลยโมโหชักมีดแทงดับเลย ไม่รู้เหมือนกันนะฮะช่วงเย็นวานนี้นะฮะวันที่หกเนี่ยนะครับทางกองกำกับสืบ เมาปะ
ภาคสี่นะครับพันธุ์ตำรวจเอกสรพลนะครับ
ท่านเป็นรองผู้บังคับการสืบสวนและสอบสวนภาคสี่นะฮะ

ร่วมกันสอบสวนนะฮะนายโสภานี้

อายุ สี่สิบเก้า ปีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ด
หลังถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ขณะร่วมทำบุญแจกข้าว
อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาที่ผ่านมา
นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะที่สพพลทรายจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
ได้มีการรับแจ้งนะครับว่ามีสามีแทงภรรยาตายภายในบ้าน
ว่านางทองคำนะครับอายุสี่สิบสามปีเนี่ย
จมกองเลือดอยู่ในบ้านมันดาตัวเอง
ส่วนคนก่อเหตุนะครับก็คือนายโสภา

นะฮะหลังจากก่อเหตุก็ได้หลบหนีไปเนี่ยคือคนนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ

ทองคำนะฮะจนกระทั่งมีบุตรด้วยกันสามคน
ต่อมานะครับได้หย่าล้างแต่ยังอาศัยอยู่ด้วยกัน

นางทองคำนะฮะได้เดินทางไปทำงานที่
ที่กรุงเทพไปเป็นหมอนวด
อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะ
ซึ่งก็ได้มีการติดต่อกับทางบ้านมาโดยตลอดนะครับ

ทองคำเนี่ยได้เดินทางกลับไปเยี่ยมที่บ้านนะครับ

ว่าจะได้มีอะไรกับภรรยาซะหน่อยนะครับ
ปรากฏว่านางทองคำเนี่ยกลับเก็บเสื้อผ้า
ไปนอนบ้านมารดาที่อยู่ติดกัน

ก็หลบหนีไปก่อนที่ทางตำรวจเนี่ย
จะได้มีการตามจับกลุ่มตัวมานะฮะ
ก็ขณะที่นายโสภาสารภาพแล้วก็อ้างว่าโมโห
ก็ตลอดระยะเวลาสามเดือนเนี่ยทองคำเนี่ยไม่อยู่ไปทำงานเป็นหมอนวด
พูดจาก็ไม่ดีทั้งยังให้หาเมียใหม่ด้วย

ก็เลยคิดว่าทองคำเนี่ยจะตีตัวออกห่างจะมีมีชายใหม่
ก็เลยทำให้มีอารมณ์ชั่ววูบนะครับ
ทำให้ตัวเองเนี่ยชักมีดมาแล้วก็แทงเมียตัวเองเนี่ยตาย
เรื่องนี้ขอยอมรับผิดแล้วก็ขอยินดีรับโทษตามกฎหมายนะครับ

แปลกเนอะคนเราทุกวันนี้แค่เมียไม่มานอนด้วย
บางทีอาจจะเดินทางหน่งเดินทางเหนื่อยหรือเปล่า
คุณน่ะ คุณเนี่ยแต่คุณอ๋อแต่ไม่หรอก
เพราะว่าคุณนี่สามีคุณก็แทงคุณบ่อยอยู่แล้ว อีบ้า

คนไง ลูกสามคนมีบุตรแล้วสามคน สามคน

พ่อดื้อไหมพี่หนุ่มดื้อไหม
นี่ใครคนนี้ใคร

แล้วแต่ที่ สบายใจมายู

คุณหนุ่มเล่าข่าวอยู่แล้วก็ที่อเมริกา

ลามหนักคุมไม่อยู่เนี่ยถึงขนาดจะต้องแบบว่า
พยพคนกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คน

เรารู้สึกว่าอเมริกาเป็นประเทศที่แบบเจริญที่สุดแล้วเนี่ย

ว่าผู้อาศัย กว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คน

ต้องอบพยพจากบ้านกลาง
ตั้งแต่กลางของวันถึงวันจันทร์

ล่าสุดไฟเผาผ่านพื้นที่ป่าไปแล้ว ห้าหมื่น

ทางด้านผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ย
ประกาศภาวะฉุกเฉินในเวนทุราเคาน์ตี้นะครับ

และให้คำมั่นว่าจะต่อสู้กับไฟป่าด้วย

ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกว่า หนึ่งพัน คนกำลังรับมือกับไฟป่า
ที่ถูกเรียกว่าไฟป่าโทมัส
อย่างไรก็ตามการควบคุมไฟป่าเนี่ย

ก็ยอมรับพวกเขากำลังต่อสู้กับ

ไม่มีใครเอาชนะธรรมชาติได้

เพราะฉะนั้นเห็นแบบนี้คือเกิดจากธรรมชาติ คือ
ถ้าอย่างนั้นชาวบ้านเห็นก็อย่าเผาปากกันเนอะ

ปะทุขึ้นใกล้กับวิทยาลัยโทมัส

แล้วก็ลุกลามอย่างรวดเร็วด้วยกระแสลม
ที่มีความเร็วถึง๑๑๕กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ทำให้เกิดกลุ่มควันแพร่กระจายไปทั่ว

ที่มีหนึ่งปัญหาเรื่องสุขภาพ
ผู้สูงอายุแล้วก็เด็กที่อยู่ในพื้นที่

เพราะอยู่ที่ลม ถ้าลมมาอีก
ไฟป่าจะ กระพืออีกก็กระพืออีก

เขาใช้คำว่าจะเลวร้ายลงกว่านี้อีก
เพราะฉะนั้นใครมีญาติอยู่ที่ตอนนี้ก็ติดตามกันอย่างใกล้ดี

ก็หนักแล้วนะอากาศพิษอีกอะ อืม

แต่เรื่องนี้เกิดวันที่สี่นะคะสี่ธันวา
เขาบอกว่าอยู่ดีเนี่ยก็เห็นมีม้าสามตัว

แหมจะไปแปลกอะไรหมูป่ายังอยู่บนทางด่วนได้เลย

หมูป่ายังขึ้นทางด่วนแจ้งวัฒนะได้เลย

ไม่ใช่ไม่อยู่อันนั้นนอนอยู่บนเตียงตอนนี้นะ

นี่มะเขาบอกว่าถนนสายเชียงใหม่ดอยสะเก็ดนะคะ

บริเวณตลาดสามแยกอำเภอสันทรายเชียงใหม่นะคะ

วิ่งอย่างเต็มที่เลยแล้วก็ขวาง
วิ่งกันไปจนมุ่งหน้าเข้าไป

แล้วก็เข้าสู่ถนนวงแหวนนะคะ

พันตำรวจตรีรัตนเดชนะคะพิรุณสารเนี่ย
ก็เป็นสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรสันทราย
กล่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่นะคะ
ก็ตามหาค่ะหาเจ้าของนะคะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าของก็ตามหาม้าเหมือนกัน
แต่เจ้าของเนี่ยไม่ได้ไปแจ้งความ
เพราะว่าคงจะกลัวความผิดในส่วนของการควบคุมสัตว์นะคะ
แล้วก็ขณะนี้เนี่ยม้าก็วิ่งหายไป นะหาไม่เจอเออ สวยเนาะ มาอยู่ ดูม้า เนี่ย ม้า วิ่ง ลูก หาไม่เจอนะอุ้ยมาอยู่ดูม้า มาอยู่ดูม้านี่ลูก เห็นไหม เห็นไหม นั่นน่ะ ม้า ม้ามันวิ่งอยู่ใน ลูกนั่นน่ะเห็นไหมล่ะมัน ควบอยู่มันม้า วิ่ง
เห็นไหมล่ะ เห็นไหม เห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหมม้าวิ่งตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊ก ตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอนะคะ ดีนะไม่ไปทำไม่ไปอุบัติเหตุมันหลุดค่ะมันหลุด เจ้าของเขาก็ออกมาแสดงตนแล้ว แล้วม้ามันมาจากไหนอะ ดูม้า
ล่ะแต่ว่ายังหาม้าไม่เจออะ เอ้า
ก็ยังวิ่งอยู่ต่อไปเรื่อย เขาวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ ตอนนี้คือวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ มาลูกอุ๊ย อุ๊ย เห็นไหมนี่ตัวอะไรเห็นไหมลูกม้าแก่ลูกม้าแก่โอ้ย มาอยู่ร้องม้าได้ไหมลูก ไหนลงดิ มาอยู่มาอยู่กุกกักกุกกักกุกกักกุกกักกุกกักกุกกัก มาอยู่นี่อะไรเห็นไหมเนี่ย ดูนี่ มาอยู่
หาไม่เจอนะตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอนะคะ
ถ้ายังคิดไม่ออกมีไอเดียมานำเสนอนะฮะ
ตัวช่วยให้ปาร์ตี้และทุกมื้อของคุณ
สนุกสนานอร่อยฟินเวอร์ไปอีก
นี่เลยอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะฮะ

ปั่นปิ้งอบต้ม
ถูกเมนูไหนก็สะดวกง่ายนะครับ
กับเครื่องใช้ไฟฟ้าดีไซน์ทันสมัย
น่ารักโดนใจด้วยลวดลายบาร์บีกอน

น่ารักน่าใช้แค่ไหนคุณดู

ทุกอย่างเลย นี่อะไรฮะ
อะไรอะไร สามารถเลือกได้ด้วย
นี่นี่ น่ารักอะยู

ก็คือกาต้มน้ำบาร์บีกอนนะคะ
ราคาเบาที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ
เครื่องปิ้งขนมปังบาร์บีกอนนะคะ

เป็นรูปหน้าบาร์บีกอนยิ้มค่ะ
เด็กต้องชอบแน่ค่ะ

ก็เป็นเครื่องปั่นสมูตตี้บาร์บีกอนค่ะ

กระบอกที่ใช้ก็สามารถเอ่อที่ปั่นเนี่ย

ถอดนะฮะถอดนะฮะ พกพาไปได้นะคะ

สุดท้ายนะคะคนที่ชอบทำขนม
ก็ต้องถูกใจกับเตาอบบาร์บีกอนทั้งสี่อย่าง
ผลิตภัณฑ์นี้จำหน่ายจำนวนจำกัดรวมทั้งหมดเพียง

หนึ่งหมื่น ชิ้นเท่านั้นฉันอยากได้ตู้อบ ตู้ อบซื้อให้ แม่สิ แม่น่ะชอบ ตัวไหน คือวัน นี้ตรงไหนคะคุณแม่นี่ นี่สิคะ
เขาจำหน่ายแล้วนะฮะจำหน่ายแล้ววันนี้ผ่านช่องแฟนเพจบาร์บีคิวพราซ่า
จนถึงสิบห้ามกราคมนี้นะครับสิบห้ามกราคมปีหน้าสิ
แล้วก็ ไลน์บาร์บีกอนนะฮะ โอ เคนะ ครับ นี่ เนื้อ เนื้อปิ้งไม่เท่าไหร่นะฉันชอบกินกะหล่ำ ปีบาร์บีคอนอะอร่อยอะอะไร แองจี้ อันนั้นเขาไว้ทำอะไรเธอ เอาใจแฟนข่าวใส่ไข่นะครับง่ายๆเพียงร่วมสนุก นะฮะแสดงความคิดเห็นทาง ไลน์ ไทยรัฐ Official Account นะครับพร้อมกับแฮชแท็กเบอร์โทรนะครับ จ้ะทำยัง ไง อ่า
เอาใจแฟนข่าวใส่ไข่นะครับง่ายเพียงร่วมสนุกนะฮะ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

สนับสนุนโดยปลาหมึกแท้เต่าทองอร่อยทั้งชนิด
คุณต้องเล่าข่าวของคุณแล้วล่ะที่คุณอยากจะเล่าเหลือเกินตั้งแต่เบรก

อันอื่นก่อนอย่าเลย อะบอยปกรณ์ก่อนไหม อะบอยปกรณ์
บอยปกรณ์นะคะโสดเพลินไปหน่อยค่ะแม่ก็เริ่มเตือนว่า
ทำไมทำไมยังไม่แต่งงานสักทีนะคะ
ทั้งที่น้องมากกี้เนี่ยก็กำลังจะแต่งแล้วกล่าวอย่างนั้นนะคะ
ก็เดินสายไปเป็นแขกงานแต่งเข้าไปทั่วนะคะ
ล่าสุดก็ไปเป็นแขกงานแต่งของน้องนิวกับน้องเป๊กเปรมณัชนะคะ
ก็เลยถามว่าเมื่อไหร่จะมีเป็นของตัวเองบ้าง
บอยตอบว่าบอยหัวเราะกากากก่อนเขาบอก เออยังไม่มีครับ
ถามว่าอยากมีคนรักไหมก็อยากมีครับ
แต่ว่าก็ต้องเรื่อยไม่ซีเรียสครับ
ก็มีคุยบ้างแต่ตอนนี้โซโล

คุณเหรอ แต่เขาไม่บ้าเท่าคุณหรือเปล่า ค่ะ

แล้วก็บอกว่าแล้วเวลาเพื่อนไปงานแต่งดูเพื่อนแต่งงานอิจฉาไหม
บอยหัวเราะอีกนะ อิจฉาบอยบอก
เพราะว่าเขามีแฟนกันแต่เรายังไม่มี
แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่อยนะครับ
ยังไม่มีโมเมนต์ที่อยากจะเป็นสามีภรรยากับ ใคร จ อืม อืม อืม
จริงแล้วคนที่เข้ามาคุยกับบอย
บอยอยากได้แบบไหนบอยตอบว่า
ว่า จริงแล้วเข้ามาคุยกันรู้เรื่องก็จบแล้ว

ถามว่ากังวลไหมที่ตัวเองอยู่เฉยแล้วไม่มีแฟน
บอกไม่กังวลหรอกแต่ที่กังวลคือ แม่

จากที่เคยถามแล้วหยุดถามไปแล้วก็กลับมาถามอีกว่า
เมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่า
จริงเขาไม่รีบหรอกแต่ถ้ามีเหตุต้องแต่งจริง

เพราะว่าอยากให้แม่แบบว่าสมหวัง
แต่ตอนนี้โดยสรุปคือยังไม่มี
จบค่ะ นะฮะโอเคมาถึงเรื่องคุณสงกรานต์สักนิดนึง จ้ะ
เมื่อวานนี้ก็มีกระแสดราม่าที่พูดกันไปแล้วนะฮะบอกว่า
คุณสงกรานเองเนี่ยนะครับลงรูปลูกตัวเองนะครับ
แล้วก็ได้มีการไปที่สนามมวยไปซ้อมชกมวย
เสร็จปุ๊บคุณตาเขามาบอกว่า
ทำไมคิดดีแล้วเหรอที่พาลูก
คือปีใหม่ไปในสถานที่แบบนั้น
เหมือนกับซึมซับความรุนแรงอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็เหมือนกับมีการพูดเรื่องราวของคาซีส
คุณสงการก็บอกอ๋อขอโทษครับคุณอา

เสร็จชาวเน็ตก็เข้าไปดูกันนู่นนี่นั่น

ส่วนทางสงการเองเขาก็
เหมือนกับไปโพสต์นะฮะในวันพ่อว่ามันไม่มีอะไรหรอก
คือเป็นเหมือนกับเรื่องปกติ
แต่ว่าล่าสุดนี่มาอีกแล้วนะครับคุณสงการ
โพสต์ข้อความสวนกระแสดราม่านะครับ
บอกว่าเหมือนจะไม่มีอะไรในกอไผ่นะฮะ

แล้วก็เหมือนกับแอดมิคูนะครับ
เปลี่ยนเป็นมันม่วงบ้างก็ดีนะครับ
ช่วงหลังจุกกับไส้เผือก

มาฝาก นี่ไง

มีคนฝากขนมมาให้ค่ะ

เขาฝากมาให้ตรงหน้าป้อมยาวว่าฝากให้พี่มดดำกับพี่หนุ่มด้วย
เรานี่มันเคลียร์ดีนะ
จริงหนูหนูเป็นคนสงสาร ไหนลองเล่าสิเหตุการณ์มันเป็นยังไง
เขาเขาคิดว่ายังไงเธอเอาขนมปังไส้เผือกมาทำไม กินซะ

ก็คือเหลือกนั่นแหละเออ
ทำไมอยู่ดีแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับไส้ผงไส้เผือกมัน
ช่วงนี้คือคนเข้าไปด่าเขาเยอะไง
ไม่ฟังคือนางก็อยากสู้บ้างสิเออนางคงอยากสู้
แสดงว่าก็มีคนไปเก็บกฎเยอะถูกไหมล่ะ
อร่อยอะ

นางก็สู้ไงนางก็อยากสู้บ้าง

ไส้มันม่วงอร่อยมากครับพี่

ช่วงหลังจุกกับไส้เผือกเยอะก็คือคนไปวุ่นวายกับเขาเยอะใช่ไหมล่ะ

สดนะฮะอันนี้เป็นเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมานะครับ
ก็ได้มีการเรียกว่ามีข่าวข่าวหนึ่งนะครับ
เป็นกระแสข่าววันนี้เองนะครับ
เป็นเรื่องราวของการเข้าไป
แสดงตัวเป็นเจ้าที่ตำรวจของคนกลุ่มหนึ่งนะฮะ

เข้าไปร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แถวย่านสายไหม
เข้าไปแสดงตัวว่าตัวเองเป็นเจ้าที่ตำรวจมาจากปปศ.
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็ยื่นหมายจับหมายค้นให้ดูนะครับ
ว่าเจ้าของร้านเนี่ยมีส่วนเกี่ยวเรื่องราวของยาเสพติด

ปรากฏว่าเจ้าของร้านบอกผมไม่เคยทำอย่างนั้นเลย
เสร็จปุ๊บมีเอาปืนจ่อหัวเขาใส่กุญแจมือนะฮะ
เอาปืนเนี่ยชายหนุ่มหน้าตาดีเอาปืนจ่อหัวอ้างตัวเป็นตำรวจ
ใส่กุญแจมือเจ้าของร้านแล้วปิดประตูร้าน

เขาบอกว่าไอ้ชายหนุ่มหน้า เดี๋ยวก่อนนะฮะยัง
ไม่จบอย่าเพิ่ง นะอย่าเพิ่งผมยังเล่าไม่จบฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอผมเล่าให้จบก่อนถ้าคุณให้ผมเล่าอย่าพึ่งนะฮะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเจ้าของร้านเนี่ยหลุดรอดออกมาได้นะครับ
เพราะว่าคุณพ่อเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นในทหารอากาศนะฮะ
แล้วก็พอดีกลับมาที่บ้านพอดีมาที่ร้านพอดี
ก็มาเจอกับผู้ชายคนนี้กับกลุ่มของเขาเนี่ยนะฮะ
ซึ่งกำลังจับตัวลูกชายอยู่แล้วก็ได้มีการเอากล้องวงจรปิดทั้งบ้านไปด้วย
ปรากฏมันมีกล้องตัวหนึ่งเนี่ยจับเอาไว้ได้พอดีเลย
ปรากฏว่าพอเปิดกล้องออกมาปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยทุกคนกำลังมองว่าคืออดีตดารา

ช่องมากสีพี่ก็ไม่จะถามผมที่ผมก็ตอบไม่ได้ไง เคยเล่น

นี่ไงกำลังจะถามว่าก็มีคนข่าวเขาเมาส์กันเยอะเหลือเกินว่า

ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ทหารไม่ใช่เจ้าหน้าที่
แต่สรุปแล้วเป็นคนที่เคยเล่นหนังเล่นละคร
ซึ่งซึ่งยังไม่ได้ยังไม่ได้พิสูจน์ได้ว่าใช่หรือเปล่าใช่ป่ะ

ทางคนเสียหายเขายืนยันเลยว่าเป็นคนนี้
แต่เราไม่สามารถที่จะพูดได้ นี่ไงข่าวลงแล้วแม่เนี่ย search เจอแล้วเนี่ย

คุณแม่เราเป็นคนยุคใหม่ต้องเสิร์ชสิคะ

ตำรวจรู้ตัวสามชายชะกันอ้างเป็นปปศ.
แล้วเตรียมออกหมายจับทันที
แสดงว่าณวันนี้ตำรวจเขาเตรียมออกหมายจับไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ

คุณช่วยเปิดคลิปหน่อยว่าคลิปเป็นยังไงได้ไหม
คุณมีคลิปไหม นี่นะฮะ นี่คือคลิปเนี่ย คลิปนี้คุณแม่เปิด ใช้หลายเครื่องแล้วเกินคุณแม่เนี่ย
ก็นี่ก็เป็นเป็นเป็นเป็นนี่คือเดี๋ยวแป๊บนึงฮะอันนี้ตามตามตามเว็บไซ

แชร์กันแล้ว ว่าคนนี้เขาถือว่าเป็นอดีต นักแสดงคนหนึ่ง อันนี้ก็คือภาพที่เกิดขึ้นในร้าน เขาเชื่อว่า

หน้าที่ ไม่ใช่แต่บุกเข้าไปแบบแอบอ้างอะ
อุกอาจเลยอะแล้วก็เอากล้องวงจรปิดปรากฏบ้านเขามีอยู่สองห้องติดกัน เห็นไหมฮะห้องนึงเนี่ยขายมอเตอร์ไซค์อีกห้องเนี่ยเป็นห้องว่างเปล่าปรากฏว่าเขาเขาบุกเข้าไปที่ห้องห้องมอเตอร์ไซค์ เออ
ก่อนนะฮะเสร็จปุ๊บได้มีการย้อนออกมาแล้วก็กลับเข้ามาอีกห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่งมีกล้องวงจรปิดอยู่อยู่สี่ตัว

ก็คือคนนี้ใช่ไหมคนนี้เดินเข้ามานี่เห็นไหม
ก็มีกันอยู่แล้วว่าเริ่มไปค้นกันแล้วว่าอดีตดาราคนนี้คือใคร นะฮะอดีตดารา อืม

ยังไง เรื่องนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คงมีคำตอบเรื่องนี้ แต่ก็มีคนบอกว่า
คุณเขาก็ดูเป็นตำรวจนะพี่หนุ่ม ฉันก็ว่าเหมือนตำรวจ เขาชอบเล่นบทตำรวจเหรอเธอ ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่เขาชอบเล่นปืน

นะอันนี้เราไม่ได้บอกนะว่าเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่แต่เหมือนว่าที่เขาที่เขาคอมเมนต์

ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วไง ไม่เธอพิมพ์เธอพิมพ์ฉันจะได้ดู search ใน Google ตกลงพี่พี่ผัดรู้จักไหมคะ ถ้าใช่ก็รู้เคยรู้จักอะค่ะ
หล่ออะเมื่อก่อนอะ โอเคนะครับไปเรื่องต่อไป เหมือนกี่เปอร์เซ็นต์เขาแม่หนูเนี่ย

ไปตามดูกันเองแล้วกันว่าจะเป็นยังไง นะฮะเอาเรื่องต่อไปนะฮะคุณคริสหอวังนะครับไม่ฟันธงนะครับบอกว่าพลอยเลิกกับพิษจริงหรือเปล่ายังไงฮะ หนอพองหนอเนาะ ปุ๊บเออ ไปด้วยกัน

ช่วงนี้โสดแล้วดูแซ่บมากขึ้นนะ
เขาว่าอย่างนี้ก็คือถามคุณคริสต์นะฮะ

เพราะฉะนั้นเวลาคริสมีอะไรก็เปิดบอกพวกพี่หมดอยู่แล้ว
มีกระแสออกมาว่าพลอยหอวังก็โสดเหมือนพี่สาวแล้ว
อันนี้คริสยังไม่แน่ใจนะคะแต่ก็ต้อง
ก็นางก็บอกนางก็แอบได้ยินมาเหมือนกัน
พอยก็ยังไม่ได้มาคุยกับคริสตรง
เอาเป็นว่าในฐานะพี่สาวถ้าเขามีปัญหากัน

คริสก็อยากจะให้เขาเคลียร์กันก่อน
เพราะว่าเขายังทำรายการด้วยรายการนั้นเขาเป็นเจ้าของด้วยกันไง

ความรักมันจะต้องผ่านมาได้กว่าจะมาถึงจุดหนึ่ง

เลิกชัวร์ถ้างั้นน่ะนะ
คนก็ถามอีกว่าวันเกิดนานาไรบีนาเธอ

ใส่หน้ากากเต้นเต้นเต้นเต้น ทำไม

เอาที่เขาใส่หน้ากากอะไรมาเต้นกันอะ

เขาไม่รู้ไงเขาไม่ตั้งใจ
ผมไม่ได้ตั้งใจผมคิดว่าอ๋อคงจะมาด้วยกันหรือเปล่า
ไม่ใช่แสดงว่าหนุ่มเป็นคนที่แบบไม่ได้ติดตามข่าวใครเลย
ตามแต่เขาใส่หน้ากากไงก็เลยไม่รู้ว่า

หนุ่มเขาติดตามอาชญากรรมหรือข่าวสังคมไงข่าวบันเทิง

สารแนเรื่องดารา

ในชีวิตนี้ฉันว่าคนที่พูดน่ะนะ
ลองไปสำเนียกตัวเองก่อนก่อนที่จะด่าคนเนี่ย
คือคนก็ถามว่าวันเกิดนานาที่เพิ่งผ่านมาได้ข่าวว่านานาเนี่ย

เป็นรอบที่มีเจนนี่กับอีกรอบหนึ่งก็ต้องมีวุ้นเส้น
ทำไมไม่มาทีเดียวล่ะไม่ได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ไง

โอ้ยเรื่องมากเกิดมามีแผ่นดินอยู่ก็บุญแล้ว

เกิดมาแผ่นดินจะอยู่ยังไม่มี

เมื่อคืนเราจัดปาร์ตี้กันเองนานาไปกินข้าวกับสามี

แต่ถ้าใครไม่สบายใจเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง

มันหลีกเลี่ยงไม่เจอกันไม่ได้หรอกค่ะ
เพราะทุกคนก็ยังต้องอยู่ในสังคมเดียวกัน
เป็นเพื่อนกันอยู่ทำงานใกล้เคียงกัน

เอ้าก็หนูเห็นแต่ละคนเขาต้องจัดสองสามวัน

ถ้ามีกำลังจ่ายก็จ่ายไปเถอะอาหารจะได้ขายดี

เพราะเธอจัดงานวันเกิดแล้วไปทำสายไฟเขาระเบิดไงเธอ

ขอตำรวจขอแจ้งจับกล้องปียะ
ท็อปดารณีนุษย์ผัดไทย
ไฟดับทั้งทองหล่อเธอ
โอเคนะครับ
พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่เราสามคนนะครับ